กรณีของคนรับรถย่านพระประแดง
มีการทะเลาะกันนะฮะเพราะว่ามีลูกค้ามาจอดข้างทาง

ก็จะมีเด็กรับรถหรือว่าคนรับรถ

ปรากฏว่าเขาก็แย่งลูกค้ากันเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาสจนตีกันหัวร้างข้างแตกนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรพระประแดง
พร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึง
ได้เข้าตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหลังองค์พระถนน
ศรีนครเขื่อนขันตำบลตลาด
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คนที่บาดเจ็บเนี่ยก็คือนายอังกูลปลาโพอายุห้าสิบปีถูกตี

มีบาดแผลที่หูข้างซ้าย
หูข้างซ้ายหลังหูฉีก
แล้วก็ศีรษะด้านซ้ายแตกครับ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางจาก
นะครับ นายอังกูลปลาโพผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาเองกับนายสอนนบรงอบเชยอายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ

โบกรถแล้วก็รับรถที่เขามาจอด
เพื่อจะไปกินร้านอาหารแถวจุดเกิดเหตุ
ทีนี้ตัวนายอังกูลกับตัวนายสอนบรง
ทะเลาะกันเรื่องของการรับรถ
คือนายอังกูลผู้บาดเจ็บรับรถก่อน
แล้วก็โบกรถเข้ามาจอดตามปกติ
แต่ทางผู้ก่อเหตุนะครับได้โบกรถตามมาทีหลัง
แต่รถของลูกค้าของผู้ก่อเหตุ

แล้วมันจะไหลชนรถลูกค้าของนายอังกูล

บอกให้ลูกค้ามาขยับรถ
ผู้ก่อเหตุไม่พอใจลูกค้าใครลูกค้ามันนะอย่ามายุ่งอะไรแบบนี้ก็เกิดปากเสียงกันแล้วก็ใช้ไม้เนี่ย
ตีเข้าที่ศีรษะของนายอังกูลทันที

หลังก่อเหตุนายสอนรงค์ก็หลบหนีไป
เอาเอาอะไรทำเรา ตีกี่ทีอะ เหรอแล้วเราได้สู้ไหม ไม้นะสามตีมั้งครับ สองทีสองสามที สู้ครับ
ไม่ต้องตีก็ไม่ต้องตีตีผมปุ๊บผมก็วิ่ง สาเหตุจากอะไรอะ ก็มันไอเนี่ย
เรื่องรับรถ รถอ่ารถรถมันรถมันคือว่าเขาปลดเกียร์ว่างแล้วมันมัน
เข้าไปจิ๊กลูกค้าโดนไงอ๋อกลัวรถจะไหลไปโดนกัน
ผมผมก็เลยบอกให้มันถอยเขาบอกเขาบอกว่าเขาแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวหรอกเนี่ยเขาปลดเกียร์ว่างแล้วมันจะไหลไปชน อ๋อรถมันจะไหล
เขาถอยมาเฉยนั่นก็เลยไม่พอใจเอาไม้มาตี

ก็ไปเตือนบอกให้ไปบอกลูกค้าหน่อยนะครับ
วันนี้นายอังกูลปลาโพผู้บาดเจ็บเดินทาง
เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกวิรพล
สุดสายแก้วรองสาววัดสอบสวนสพพระประแดงนะครับ
โดยแจ้งข้อหาถูกทำร้ายร่างกาย

ซึ่งหลังจากที่เขาไปหาหมอเมื่อวานนะ

ที่หูข้างซ้ายสิบเก้าเข็ม

เพราะว่าหัวร้างข้างแตกด้วยนะฮะ
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน

อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

เป็นเหตุให้รับอันตรายแก่กายและจิตใจนะครับ